เอาล่ะคุณผู้ชมครับก่อนที่ผมจะอ่านข่าวนี้
ผมขอถามคุณน้ำแข็งค้างเอาไว้ก่อนแล้วถามคุณผู้ชมด้วย
ถ้าคุณถูกลวนลามบนรถสาธารณะไม่ต้องรถไม่ต้องรถเมย์หรอก
เดี๋ยวนี้สองทงสองแถวบางทีแน่นนะฮะก็โดนลวนลามได้
ผมถามน้ำแข็งทิ้งไว้ก่อนนะถามคุณผู้ชมด้วย
ส่วนเหตุการณ์นี้เปิดเทอมวันแรกโอ้หลานเอ้ยหลานอายุสิบสามเอง
เป็นผู้หญิงนะขึ้นรถไปเจอคุณลุงทำแบบนี้
คุณผู้ชมดูไปด้วยผมจะเล่าไปด้วยว่าตั้งใจป่ะ
หรือว่ารถมันเบียด เดี๋ยวนะมุมไหนนะพี่เบิร์ต
นี่ฮะนี่ครับที่วงอยู่มือลุง มือลุงนะฮะ อ่า
ที่เอาไปวางอยู่คือตัวน้องเขา คือน้องเขาไม่ได้นั่งนะ
เอามือถือแอบถ่ายถูกไหม อ่า อ่า ข่าวบอกบริเวณขา
ขาอ่อนข้างหน้า อ่านี่แหละฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายห้า
ที่ผ่านมาน้องนักเรียนหญิงอายุสิบสามปีเอง
ขึ้นรถเมย์จากหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
บนถนนปิ่นเกล้ากรุงเทพมหานคร
จะไปโรงเรียนวันแรกก็โดนซะแล้ว
ระหว่างทางเธอรู้สึกว่าถูกชายสูงอายุคนนี้ลวนลาม
เอานิ้วเอาหลังมือนะ มาถูมาวางมากด
อยู่ตรงนี้ อยู่ที่หน้าขาของเธอเนี่ย
น้องเก่งมากนี่คือน้องถ่ายเองครับ
เอาโทรศัพท์มือถือถ่ายไว้เป็นหลักฐานเลยลูก
แล้วส่งให้แม่ดูนะฮะ
แล้วแม่ส่งนี้ให้คลิปเพจอยากดัง
ให้ตำรวจตรวจสอบและฝากเตือนทุกคนให้ระวัง
เหตุการณ์นี้นะครับตอนแรกคุณแม่เข้าใจว่า
เป็นเหตุสูตรวิสัยแล้วมั้งเวลามีคนขึ้นรถเมย์เยอะเยอะอะ
จังหวะที่รถเบรกหรือว่าเร่งเครื่องอื้นออกแบบนี้
อาจจะเสียหลักแล้วมาเบียดลูกก็ได้
แต่เมื่อสังเกตดูพฤติกรรมแล้วนะครับ
จะเห็นชัดว่าเป็นการลวนลาม
ส่วนที่ลูกสาวไม่กล้าขอความช่วยเหลือจากใครนะครับ
คือเด็กสาวสิบสามประสบการณ์น้อยแล้วก็กลัวด้วยไง
คุณแม่เปิดเผยต่อไปบอกว่าหลังเกิดเหตุลูกสาว
นี่เห็นไหมไม่ไปโรงเรียนเลยนะ
คือเด็กขวัญเสียนะเด็กผู้หญิงน่ะขวัญ เสีย กลัว

เพราะว่าสภาพจิตใจย่ำแย่
หลังจากนี้คุณแม่เดี๋ยวจะฟื้นฟูจิตใจ
ความเต้นหัวจากคนรอบข้างข้างหน้าแบบนี้ค่ะ
ล่าสุดคุณแม่เตรียมนำหลักฐานเข้าแจ้งความ

เจ้าของท้องที่เพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีต่อไปเพราะถือว่าเป็นภัยสังคม
เอาถามน้ำแข็งหน่อยเอาอย่างนี้เคยโดนไหมแบบนี้ถามจริง

แล้วน้ำแข็งจัดการยังไงเป็นประสบการณ์ให้หลานหน่อย
ตอนมัธยมก็ขึ้นรถเมย์เหมือนกัน
วิธีการของเขาเนี่ยคือมันจะมีที่นั่งคู่ริมหน้าต่าง
ตัวคนที่เป็นโรคจิตเนี่ยมันนั่งอยู่ข้างใน

วิธีการเขาตอนนั้นน้ำแข็งก็อ่านชีสอยู่แบบนี้คุณผู้ชม
คือเขานั่งแบบกอดอกแล้วมือเขาอยู่แบบนี้
อย่างเงี้ยแล้วเขาก็ขยิบมือมาแบบเนี้ยคือคือกำลังจะนะ
คือเนียนนั่นแหละ ใช่กำลังเนียนคือเราอ่านชีตอยู่แบบนี้
แล้วคือก้มลงไปเห็นมือยังไม่ทันโดนอะไรหรอก
คือร้องมาดังก่อนเลยเฮ้ยทำอะไรอะ
นี่ต้องโดนแบบนี้ เสียงดังไว้ก่อนเลย

มันอายคือแบบแทรกแล้วก็แบบรีบกดรถลงไปแบบ
ลงไปอย่างเร็วอะ เออ อ่า แล้ว
หลานถ้าตั้งสติได้นะน้ำแข็งบอกแล้ว
บางทีความเงียบมันก็ไม่ได้ชนะทุกอย่างลูก

พี่เบิร์ตพูดถูกต้องทุกอย่างเลย
แต่อย่างเดียวที่ผิดไม่ต้องน้าพี่น้ำแข็งก็